กุมารเฮียนผีนางรำสิงร่างเด็กเก้าขวบ
คุณผู้ชมครับน้องคนนี้จริงชื่อน้องข้าวหอม
ครับ แต่บางเวลาน้องเขาบอกว่า น้องชื่อมะลิครับ
มะลิแล้วรำแบบนี้ครับ เอาเกลือไม่ดีหิวน้ำเกลือด้วย ขวดห้าไม่มีขวดละสิบ เอาน้ำขวดเดียว ขวดละห้าขวดเล็กจะมานี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้มันก็แม่แปลกอยู่เหมือนกันน้องข้าวหอมเก้าขวบรำอยู่กลางบ้าน
แม่ของเธอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานครับ
หลังจากนั้นน้องก็ล้มลงไปที่พื้นนะฮะ
แล้วแม่ก็จะเอาไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า
อะไรนักหนาแปลกขึ้นทุกวัน

อย่างนี้ต้องไปเลยไปหาน้องข้าวหอม
น้องอยู่เป็นบ้านเช่าเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นฮะ

ในบ้านชั้นล่างเนี่ยมีหิ้งตั้งหุ่นกุมารหญิงสวมชุดสีแดง

ผู้สื่อข่าวไปเจอน้องข้าวหอมและคุณแม่
ระหว่างที่ทีมข่าวสอบถามข้อมูลนั้น
จู่น้องข้าวหอมมีท่าทางเปลี่ยนไปคุณผู้ชม
เบี้ยวเล็กน้อยพูดไม่ชัด
แล้วถามว่าหนูคือใคร

หนูชื่อมะลิอายุสี่ขวบครึ่ง

แต่มาอยู่ที่นี่เพราะอยากอยู่กับมะม้า

เพราะหนูห้อยพระอยู่ตลอดเวลานั่น
แล้วนี่ครับชอบดื่มน้ำอัดลมสีแดง

ไม่นานมะลิออกจากร่างคุณผู้ชมไปดูตอนนี้หน่อย
ครับ แล้วใครสั่งให้หนูรำอะ แม่ชีเหรอ กูเอาไม่ชีก็พระ อ๋อพระกับแม่ชีให้รำ
แล้วแล้วเวลาเราเรารำอะรำกี่โมงอะไรยังไงคะจะมากี่โมง เออ ปกติเราเองชอบรำไหมเอ่ย รำกี่โมง รำตอนมืด ไม่ชอบรำ

แล้วไม่เป็น เจ็บไหมอะ แล้วไม่เป็นด้วย
นี่นี่จะไปแล้ว จะไปแล้วเหรอ เออเดี๋ยวปู่ยา งงปู่กำลังจะหา

เนี่ยพอมะลิออกจากร่างน้องข้าวหอม

รู้ตัวไหมลูกเกิดอะไรขึ้น

พอถามว่าแล้วหนูลำเป็นไหมข้าวหอม
หนูรำเป็นไหมเขาตอบรำไม่เป็น
ช่วงที่ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านอยู่ปรากฏว่า
มะลิมาสิงร่างมาแฝงร่างข้าวหอมอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ของดีๆด้วยนะ อยากได้เสื้อผ้าอยากได้กางเกง กางเกงช้าง กางเกงช้าง เกงช้างด้วย อยากกินน้ำอะไรคะ น้ำแดง น้ำแดงเอาไปซื้อ
ตอนนี้ป้าลงทุนเยอะแล้วนะนี่ป้าซื้อให้ทั้ง
นักคงนักข่าวให้ป้าขายของดีๆด้วยนะ เอาไปซื้อมาให้น้อง
นางสาวสุกัญญาพลอยหินแม่ของน้องข้าวหอมเล่าบอกว่า
เธอย้ายมาเช่าบ้านหลังนี้เมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา
วันแรกที่มาถึงบ้านก็แปลกแล้วล่ะทำไมครับ
ลูกชายคนโตเห็นวิญญาณแม่ชีชุดขาวในบ้าน
จากนั้นน้องข้าวหอมบอกว่าเห็นผู้หญิงวิ่งอยู่ในบ้านนะ
แล้วมาขอกินน้ำแดงมาขอกินขนม

เพราะพ่อกับแม่ไม่ยอมให้ไปด้วย

กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอวังน้อยถ้าซื้อน้ำขวดหนึ่ง

ลูกสาวเล่าบอกว่าน้องเข้ามาอีกแล้วนะนั่งอยู่ข้างเนี่ย
เธอยังดุลูกเลยลูกหนูอย่าเล่นแบบนี้แม่กลัว
หลังจากนั้นลูกสาวก็ถูกมะลิเข้าแฝงร่างฮะ
แล้วบอกว่าชอบกินน้ำแดงนะ ชอบกินขนม ห่อยี่ห้อหนึ่งด้วย
จากนั้นก็มีอาการแบบนี้เรื่อยมาเลยเป็นทั้งกลางวันกลางคืนสลับกันไป
นอกจากจะมีกุมารแฝงร่างของน้องแล้วยังมีนางรำด้วยนะคุณผู้ชม
แฝงร่างด้วยแต่นางรำนานจะมาสักครั้ง
ส่วนตัวแม่บอกไม่เชื่อเรื่องผีที่ผ่านมา
เคยพาไปหาพระแล้วไปหาร่างทรงแล้ว
ได้รับคำตอบว่าวิญญาณมาแฝงร่างเฉยไม่มีอันตรายอะไรหรอก
ก็ทำพิธีผูกสายสินให้เด็กและให้ตั้งหุ่นกุมารในบ้าน
อาการลูกสาวก็ดีขึ้นบ้าง
ซึ่งกุมารจะมาแฝงร่างตอนที่อนุญาตให้เท่านั้นนะ
จึงอยากจะให้หมอปลาสิหมอปลาต้องมา
ขณะที่หมอปลานะครับหลังจากได้ดูคลิปของน้องข้าวหอมแล้วเป็นห่วงฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนว่าสิ่งที่น้องเจอน่ะ
มาจากกุมารเข้าสิงร่างน้องหรือเกิดจากอะไรกันแน่
แต่จะปล่อยไว้นานกว่านี้นะครับจะเกิดผลเสียกับน้องแน่นอน
หมอปลาบอกว่าวันนี้เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาช่วยน้องข้าวหอมครับ